ถึงเรื่องของนางฟ้าคนหนึ่ง
ปรากฏว่ามีภาพภาพหนึ่งในงานสวดมนต์ข้ามปี
มีคนเยอะมากนะครับในการนั่งใส่ชุดขาวสวดมนต์ข้ามปี
แต่ปรากฏว่าคุณแพนเค้กไปนั่งอยู่ตรงกลาง
ซึ่งถือว่าเป็นทางเดินของพระ

ภาพนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะครับ
เอาไปดูกันว่าภาพนั้นเป็นยังไงกันก่อน
นี่แหละครับคุณภาพนี้เลย

แต่คุณแพนเค้กใส่ชุดไทยสีทอง
แล้วก็นั่งอยู่ตรงทางเดินสีเหลือง
ค่ะ และที่สำคัญนี่คือเป็นภาพที่คุณแพนโพสต์เองด้วยนะ

นะคะกลายเป็นดราม่าเฉยเลย
นะครับก็นักแสดงสาวคนนี้นะฮะ
เธอก็ไปเดินทางสายบุญนะครับ
แล้วก็ถูกฉายานางฟ้าฟรีแลนซ์
แล้วก็ไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สวดมนต์ข้ามปีกันที่ศูนย์วิปัสนาสากล

แต่แทนที่จะเป็นเรื่องราวดีนะฮะ
กลับเกิดกระแสดราม่าขึ้นจากรูปถ่ายนี้

พับเพียบบนพรมสีเหลืองท่ามกลาง
พุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์กันนะคะว่า
เอ๊ะทำไมถึงไปนั่งตรงกลางอยู่ตรงนั้นคนเดียวล่ะ
บ้างก็ว่าโอ้เป็นดาราได้รับอภิษฎเหนือคนอื่นหรือเปล่า
คือคนวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะเธอแบ่งชนชั้นหรือเปล่าหรืออะไร ยังไงเออ นะฮะ อืมใช่ มีคนมาคอมเมนต์บอกอุ๊ยถ้าถ้าถ้าเราเป็นคนนั้นเอ่อถ้าเราเป็นคุณแพนเนี่ยได้รับเชิญไปนั่งตรงนั้น เราจะไม่นั่งเลยนะคะมันเด่นเกินไป อะไรอย่างนี้ อืมนะครับอ้าวอย่างไรก็ตามแม่หน่อย
ที่เป็นข่าวนั้นเป็นเส้นทางสำหรับแขกผู้ใหญ่ใช้เดินขึ้นเวทีเท่านั้น
ไม่ใช่ทางสำหรับพระสงฆ์อย่างที่ชาวเน็ตเข้าใจนะครับ
อีกทั้งคนจัดงานเนี่ยก็เป็นฝ่ายขอถ่ายภาพของลูกสาวนะคะ
ก็เลยไม่จำเป็นต้องชี้แจงใดเพราะเป็น เพียงความเข้าใจผิดเล็กน้อยเท่านั้น ครับ
แต่ว่ามีคนบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในงานนะ

ใช่ก็คือเป็นเหตุการณ์ปกติคือเขามีโซนจัดให้ดาราไปนั่งเป็นเรื่องปกติ
คือธรรมดาว่าเป็นคนของสื่ออะไรแบบนี้
ครับมีคนที่ไปสวดมนต์ด้วยเขาบอกเลย

ที่จุดถ่ายรูปนั่นแหละก็ไม่ใช่แพนเค้กถ่ายคนเดียว

พิธีกรคนอื่นเขาก็ถ่ายรูปด้วยเหมือนกันนะครับ

อย่าดราม่ากันเลยถือว่าเป็นการเริ่มต้นศักราชปีลิง แล้วกันอะฮะ
มีข่าวมาตั้งแต่แรกแล้วก็ที่จะเอ่อเรียบร้อย
ใช่นะครับไม่รู้คุณแพทย์เธอจะมาว่ายังไงบ้างนะ